เอาปืนตามไปประกบยิงลูกชายของเจ้าของร้านผ้า
กลางตลาดบ้านโป่งที่ราชบุรีจนบาดเจ็บสาหัส
ชาวบ้านก็ต้องวิ่งหนีเพราะว่าหวั่นจะโดนลูกหลงตามไปด้วยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางตลาดเขตเทศบาลเมืองบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีเมื่อช่วงสายของเมื่อวานครับ
ใกล้กันพบรอยเลือดแล้วก็ปลอกกระสุนจุดสามสองเก็บไว้เป็นหลักฐานครับ
ส่วนคนเจ็บนั้นก็ถูกพลเมืองดีนำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านโป่งไปก่อนหน้านี้แล้ว
ทราบชื่อคือนายพัชราชัยเมืองกิติอายุสามสิบห้าปี
ก็ถูกยิงด้วยอาวุธปืนเข้าที่ไทยทอยหน้าผากแล้วก็หลังใบหู
ล่าสุดแพทย์ก็ส่งตัวรักษาต่อที่โรงพยาบาลศูนย์ราชบุรีอาการก็ปลอดภัยนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าผู้ก่อเหตุเป็นผู้ชายอายุสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ปี
เสื้อแจ็คเก็ตสีดำกางเกงยีนขาสั้นแล้วก็สวมหมวกแก๊ปสีดำ
แล้วก็ผ้าปิดจมูกอำพลางใบหน้าหลังเกิดเหตุก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปครับ
ทีนี้ไปสอบสวนคนเจ็บทราบว่านายพัชระนั้นก็เป็นลูกชายของเจ้าของร้านผ้าชื่อดังในตลาดบ้านโป่งนี่แหละครับ
ก่อนเกิดเหตุขี่รถจักรยานยนต์ไปซื้อขนมให้ลูก
ขณะที่ขี่รถกลับบ้านก็มีคนร้ายขับรถขี่รถมาตามประกบข้างหลัง
แล้วก็ใช้ปืนยิงใส่ก่อนหนึ่งนัด
สุดท้ายเนี่ยรถของนายพัชรัตน์นั้นเสียหลักล้มลงคนร้ายยังไม่พอใจครับ
วิ่งตรงเข้าไปกระหน่ำยิงซ้ำอีกครับ
อย่างที่บอกไปว่าโดนหลายจุดนะทั้งที่ท้ายทอยที่หน้าผากแล้วก็ใบหูแต่ไม่ตายนะครับ
สุดท้ายเนี่ยคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปครับ
ส่วนนายพัชระนั้นก็ลุกขึ้นมายืนได้แล้วก็รีบขึ้นมา
แล้วก็มีพลเมืองดีนำตัวส่งโรงพยาบาล
เบื้องต้นนายพัชราก็ยังพอให้การได้บอกว่าไม่ทันเห็นว่าคนร้ายเป็นใคร
แต่ก็ยืนยันไม่เคยมีเรื่องกับใครมาก่อน
ตำรวจก็จะมีการเร่งแกะรอยติดตามคนร้ายให้ได้เร็วที่สุดนะครับ
คาดว่าน่าจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งส่วนตัวที่คนร้ายต้องการจะตามมาแก้แค้นนั่นเองครับ